โดยตนเองพิจารณาไต่ตองและทบทวนอย่างรอบครอบแล้ว

สิ่งต่างที่คอสชและรัฐบาลนี้ได้ดำเนินการ

เสนอชื่อให้สภาผู้แทนรัศดร

ไม่ได้หวังที่จะสืบทอดอำนาจใด

โดยจะเร่งบริหารและพัฒนาประเทศ
ให้มีความรุ่งเรืองต่อไป